เรื่องนี้ที่ฉะเชิงเซาต่างฝ่ายต่างเจ็บ
ต่างฝ่ายต่างจะแจ้งความดำเนินคดีกันค่ะ

บอกว่าไปช่วยเพื่อนที่ถูกอดีตสามีบุกมาทำร้าย

เธอก็เลยเอาน้ำร้อนสาดใส่อดีตสามีเพื่อน

ใช่ก็เลยกลายเป็นเจ็บทั้งคู่

มีการเอาน้ำร้อนสาดใส่กัน

แต่ทางผู้หญิงที่บอกว่าฉันเป็นพลเมืองดีไปช่วยเพื่อนเนี่ย
สามีเก่าเพื่อนจะแจ้งความดำเนินคดี

เราส่งคุณกั้งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ

อีทกำลังทำร้ายร่างกายป้านก
ป้านกกับในอีทเคยเป็นสามีภรรยากันแต่เลิกกันไปแล้ว แล้วป้านกเป็นอดีตภรรยาหลวง ครับ อืม
ป้าลีเห็นป้านกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทถูกอดีตสามีบุกมาทำร้าย
แล้วมีภรรยาน้อยมาด้วย เลยอยากจะช่วยเพื่อน
ไปห้ามแต่กลายเป็นโดนตบเขาที่แก้มซ้ายเสียหลักล้มไปเลยอ่า
พอตั้งตัวได้ป้าลีบอกว่าฉันอุตส่าห์เป็นพลเมืองดีไปช่วย อืม
หันไปที่รถกาแฟตักเอาน้ำร้อนสาดใส่ในอีท
ก็อยากจะให้หยุดทำร้าย นี่ปือมือ มือป้าลีเหรอ ค่ะ
มือปลีค่ะ น้ำร้อนก็โดนป้าด้วย เพราะว่า ไปหิ้วถังน้ำร้อน
ใช่แต่ป้าบอกว่าเนี่ยป้าก็เจ็บแล้วป้าก็เป็นพลเมืองดี
ป้าถูกในอีทเรียกเงินตั้งหมื่นนึง อืม
คือน้ำร้อนมันไม่ได้สาดไปโดนตัวในอีท
มันโดนรถในอีทที่จอดอยู่ ใช่ ค่ารถเสียหายจากน้ำ ร้อน
ป้าลีบอกอะแต่ตัวป้าป้าก็เจ็บนะเนี่ย อืม
ป้าก็โดนน้ำร้อนลวกมือแล้วป้าโดนตบด้วยอะ
ป้าบอกแล้วยังไงอะกลายเป็นในอีทมาขู่ป้า อืม
ผู้ชายคนนั้นเขาจะมาทำร้ายเพื่อนเขามาทวงโทรศัพท์คืน
แล้วก็ลงมาอย่ามาทำร้ายก็เลยลงไปช่วย
ช่วยเพื่อนก็เลยโดนตบไปสองทีค่ะ
ก็เลยมาหยิบกระป๋องน้ำร้อนกาแฟ
แล้วก็สาดเขาเพื่อป้องกันตัวเองค่ะแล้วเขาก็ข่มขู่ทุก

ว่าอย่าให้เจอที่ไหนนะเดี๋ยวกูจะ

ไปช่วยเพื่อนค่ะใช่เพราะผู้ชายคนนี้เขา
ใช่เขาไม่ทำอะไรมองอย่างเดียว
โทรศัพท์ก็ของเพื่อนป้าลีเอาเงินเพื่อนป้าลีไป
แต่เขามาทวงโทรศัพท์คืนทั้งที่ไม่ใช่ของของเขา
คือป้าลีรู้ทุกเรื่องก็เลยต้องช่วยเพื่อน
นี่ป้าลีช่วยเพื่อน เพื่อนก็คือป้านก ครับ

ใช่พี่อุ๋ยมันไหม้แบบอย่างนี้เลยเนอะ

ซึ่งภรรยาใหม่เห็นเขาบอกชื่อนกเหมือนกันนะ
ชื่อนกเหมือนกันใช่ค่ะเอาเอานกภรรยาหลวงก่อนไหมคะอ่า
เราไปถามป้านกภรรยาหลวงตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด
ก็ในอีทไปมีภรรยาน้อยชื่อนกเหมือนกัน
พอรู้ก็เลยยึดมือถือที่ซื้อให้คืนมา
วันเกิดเหตุคือในอีทกับนางนกน้อย
เป็นภรรยาน้อยก็เลยเรียกว่านกน้อยก็แล้วกันนะ
นกน้อยในอีทกับนางนกน้อย พากันมาขอโทรศัพท์คืน
ตอนแรกป้านกที่เป็นภรรยาหลวงบอกว่าไม่ให้

หลังเกิดเหตุป้านกเลยตัดสินใจว่า
คืนไปเลยก็แล้วกันมือถือมันจะได้จบเรื่อง
ทีนี้ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่านะคะ
ห้องเช่าของในอีทนะคะห้องปิด

กับนางนกที่เป็นภรรยาอีกคนนึง
ที่ผ่านมาในอีทมีภรรยาอยู่แล้วก็ชื่อนางนกเหมือนกัน
พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็เลยไม่รู้ว่า
อีทกับนางนกภรรยาคนใหม่เนี่ยไปอยู่ไหน
เท่าที่เห็นในคลิปส่วนตัวนะรู้สึกว่า
อีททำเกินไปอืมทีนี้ค่ะความคืบหน้าทางคดีก็คือ
ต้องรอให้ตำรวจเรียกทุกฝ่ายเข้าให้ปากคำนะคะ
ป้าลีก็ยืนยันว่าป้าลีเองก็จะเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ลีเองบอกว่าป้าลีกลัวเพราะว่าในอีทข่มขู่
แล้วก็เหมือนกับจะแจ้งความทั้งที่ป้าลีบอกว่า
ลีก็ไปช่วยไปเป็นพลเมืองดีป้าลีก็เจ็บเหมือนกัน
ป้าลีบอกป้าลีถูกตบก่อน ใช่
แต่ว่าทางฝั่งของคุณอีทเขาบอกเขาก็ถูกน้ำร้อนสาดเนี่ย

ถ้าอีกฝั่งหนึ่งอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ